ก็ได้ไปตรวจสอบบ้านพักของภูมิกับโจ้
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่รามอินทรานี้นะฮะ
คือทีมข่าวอยู่ได้เฉพาะหน้าหมู่บ้าน
ไม่สามารถตามทางตำรวจชุดสืบชุดตรวจตรงนี้เข้าไปได้
เพราะว่า หมู่บ้านเนี่ยนะเขาก็ต้องมีมาตรการในการป้องกันนะฮะ
คือตั้งแต่เช้าเนี่ยนะครับชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคหกครับ
ลงพื้นที่ไปที่บ้านของภูมิกับโจ้
ถนนปัญญาอินทราเขตคลองสามวา
ก็พบว่าพื้นที่ด้านในมีเนื้อที่ของบ้านประมาณถึงห้าไร่

มีรถหรูที่ตรวจพบจำนวนถึงสิบสามคัน
มูลค่ารวมกันสำหรับรถหรูเหล่านั้นนับร้อยล้านบาทเลยคุณ
เขาบอกว่าจอดเรียงรายกันอย่างกับโชว์รูมเลยนะครับ
รถดังกล่าวเป็นชื่อของพันธ์ตำรวจเอกทิติสันอุทธนผล

หลังจากนี้นะครับจะได้มีการนำเอกสารทั้งหมดมาตรวจสอบ
หาที่มาที่ไปของรถหรูทั้ง สิบสาม คัน
ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะได้เข้าค้นภายในบ้าน
ก็ไปพบแม่บ้านชาวเมียนมาสองคน
สอบถามแม่บ้านแม่บ้านก็ให้ข้อมูลได้แค่ว่า
ภูมิกับโจ้ จะเดินทางมาจากนครสวรรค์
และเข้ามาที่บ้านในกรุงเทพมหานคร
คือบ้านหลังนี้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เท่านั้น
โดยบางครั้งก็จะมากับแฟนสาว
แต่ส่วนใหญ่นะครับก็จะเดินทางมาพักผ่อนที่บ้านหลังนี้เพียงลำพัง
อย่างไรก็ตามฮะจากนี้ไปเจ้าหน้าที่จะปูพรมเข้าค้นอีกหลายจุด

แล้วก็ต้องไปดูนะฮะว่ามีสิ่งผิดกฎหมายหรือไม่
ตอนนี้นะฮะยืนยันว่ากองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหก
นิ่งนอนใจในการติดตามตัวของภูมิกับโจ้
ถือว่าเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดนครสวรรค์แล้วนะฮะ

ก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยทรมานหรือกระทำทารุณโหดร้าย
ทีนี้ทางสืบภาคหกเขาบอกว่า
จะจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีให้ได้

เริ่มทำการจับรถหรู
แล้วก็นำรถไปประมูลกับกรมศุลกากร
ทำมาตั้งแต่ตอนภูมิกับโจ้เนี่ย

จนถึงปัจจุบันยศพันธ์ตำรวจเอก

ก็ต้องมีการตรวจค้นอย่างละเอียดต่อไป
แล้วก็การตรวจบ้านครั้งนี้
ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายอื่น
ก็พบแต่รถแล้วก็ทรัพย์สินเหล่านี้แหละครับ
แล้วก็ทรัพย์สินอื่นนั้นก็ยังอยู่ครบนะฮะ
นี่ก็เป็นประเด็นที่อัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับ